เกิดจากความหึงโหดนะคะและทำให้เกิดการเสียชีวิต
ที่จังหวัดลบบุรีค่ะผู้ชายคนหนึ่งนะคะ
ว่าเป็นอดีตแฟนเลิกกับผู้หญิงคนหนึ่งไปแล้ว
แต่ตามหึงหวงเขาตามร่ารานตลอดครั้งล่าสุดคือตามไปที่ที่ทำงาน
ซึ่งก็คือร้านเสริมสวยพอเข้าไปค่ะไม่พูดพร่ำทำเพลง
ปืนตบหน้าแล้วเอามีดกระหน่ำแทงยี่สิบเจ็ดแผล
ผู้ก่อเหตุค่ะเดินเข้ามาในร้าน
ซึ่งเป็นร้านเสริมสวยเป็นจุดที่ผู้ตายทำงานอยู่
ผู้ก่อเหตุชื่อว่าในธนรัฐหรือว่าในอ้นเนี่ยนะคะ
อายุสามสิบเอ็ดปีพอเดินเข้ามาค่ะตรงมาหาผู้ตาย
ช่วงนั้นผู้ตายตะโกนถามไปว่าทำอะไรกูทำอะไรมึง
ถามแบบนี้นะคะนายธนรัฐไม่ตอบค่ะควักปืนออกมาตบไปที่ศีรษะผู้ตายนะคะจนปืนแตก
หลังจากนั้นค่ะผู้ตายล้มลงเอามีดที่พกมาความยาวประมาณหนึ่งฟุตนะคะ
กระหน่ำแทงอย่างบ้าคลั่งเสียงผู้ผู้ตายอะค่ะ
คุณผู้ชมจะได้ยินนะคะจากในคลิปนั้นนะคะ
ร้องอย่างโหยหวนและหลังจากนั้นยังไม่พอนะคะ
ผู้ก่อเหตุเปลี่ยนมีดใช้มีดปลายแหลมอีกอัน
กระหน่ำแทงซ้ำซ้ำซ้ำไปอีกและช่วงเวลานั้นเขาก็บ่นพูดอะไร
คือฟังไม่ค่อยชัดนะคะแต่ลักษณะบ่นไปด้วยทำไปด้วย
แทงไปด้วยเนี่ยนะคะ หลังจากนั้นเดินหลบหนีออกจากร้านลอยนวลค่ะ
ผู้เสียชีวิตชื่อว่านางสาวอ่อนนะคะหรือว่านางสาวจตุพรดีคล้ายอายุยี่สิบแปดปีเท่านั้นเองนะคะ
หลังเกิดเหตุตำรวจเข้าไปตรวจสอบเนี่ยนะคะจุดเกิดเหตุและตรวจสอบสภาพศพ
ปรากฏว่าตามร่างกายผู้ตายมีบาดแผลถูกมีดแทงยี่สิบเจ็ดแผลค่ะ
เลือดไหลนองเต็มพื้นส่วนโต๊ะทำงานเจ้าหน้าที่ไปพบอาวุธปืนนะคะ
เป็นปืนขนาดเก้ามอมอวางอยู่หนึ่งกระบอกปรากฏว่าเป็นปืนปลอมค่ะ
จากการสอบสวนเพื่อนผู้ตายเล่าว่าผู้ตายเนี่ยเคยอยู่กินกับผู้ก่อเหตุที่ชื่อว่านายอ้น
มีปากเสียงกันตลอดเนื่องจากในอ้นมีความหึงหวงระแวงว่าผู้ตายจะไปมีชายอื่น
ในอ้นเองชอบตามไปด่าไประรานไปคอมเมนต์ด่าไปอาฆาตผู้ชายที่เข้าทักเข้ามาหาผู้ตายนะคะ
ผู้ตายเองย้ายร้านหนีค่ะคือทำงานอยู่ไม่เป็นสุขอะค่ะ
แต่ละที่จนสุดท้ายเนี่ยมาอยู่ที่ร้านนี้เพราะว่าเจ้าของมีความเมตตานะคะ
หลังจากนั้นค่ะเจ้าของก็ได้พูดกับผู้ตายบอกว่าหาแฟนใหม่ไหม
ถ้าแฟนเนี่ยจะหึงหวงขนาดนี้ทำงานไม่ค่อยเป็นสุขเลยเนี่ยนะคะ
เดี๋ยวจะทำร้ายคนทั้งร้าน ตำรวจรวบรวมพยานหลักฐานในที่เกิดเหตุนะคะ
พันธุ์ตำรวจเอกอุกฤษผู้กลั่นรองผู้บังคับการ
ตำรวจภูทรจังหวัดลบบุรีกล่าวว่า